แต่ว่าคู่นี้ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะสำหรับคุณอั๋นภูวนาถแล้วก็คุณจ๋าอลิสาค่ะ
แต่งงานกันมาไม่นานเท่าไหร่ต้องบอกว่าอายุอนามของทั้งคู่เนี่ย
แต่หลักเลขสี่ก็จริงแต่ว่ายังเตะปี๊บดังอยู่นะคะ
ตอนนี้คุณจ๋าท้องแล้วค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากสำหรับวงการบันเทิงของเราเหมือนกันนะคะ
คุณอันภูวนาศแล้วก็ภรรยาคนสวยคุณจ๋าอริสาค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้เขาแต่งงานกันช้า
อายุอนามเนี่ยจะแตะเลขสี่กันอยู่แล้วแต่ว่าน้ำยายังดีเตะปี๊บยังดังค่ะ
ก็เลยพิชิตทายาทคนแรกได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
โดยโพสต์เป็นคลิปอันตราซาวน์ค่ะ
พร้อมกับข้อความว่าก็ไม่ได้จะปิดนะครับ
แค่อยากจะรอเวลาให้มั่นใจและปลอดภัยนิดนึง
แต่อยู่ดีตรีชดาก็หมายถึงคุณปอยนะคะ

งานก็เลยเข้ารับสายแทบไม่ทันเลยทั้งคู่
ก็นับว่าทำขำไปไม่เสียแรง
แหมที่ทำทำไปไม่เสียแรงขออภัย
แล้วก็ทรัพยากรโลกไม่เสียแรงทรัพยากรโลกอย่าง

และสิ่งที่กังวลตอนนี้ก็คือคุณนายจ๋า
เขาจะขอเปลี่ยนคอลเลคชั่นตู้เสื้อผ้าใหม่

แต่ว่าคุณภรรยาเนี่ยขอเปลี่ยนคอลเลคชั่นตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะ

อันบอกว่าสงสัยจะต้องไปขุดตุ่มท้องที่ฝังไว้
ใต้ต้นมะม่วงที่บ้านมาใช้ซะแล้วล่ะครับ
ตอนนี้อายุคันของภรรยาก็สามเดือนแล้ว
ส่วนใครที่รอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
อันบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาอัปเดตวันจันนี้ฟังแล้วกันว่า
เบบีในท้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
สไตล์พี่อันนะคะที่จะลงแคปชั่น

พี่หันบอกว่าคุณเอ๋ยก็รอให้แข็งแรงรอให้แน่ใจซะก่อนนะคะ

ผ่านเลข๓ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าท้องไม่ท้อง